หนึ่งพิธีฮะเป็นการทำพิธีบังสุกุลในวันชิงเปรตของทางภาคใต้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ้าว
ผู้คนมารวมตัวกันเยอะแบบนี้เขามาร่วมกันทำบุญและเป็นการทำบุญในทุกปีด้วยนะครับ

นี่คือพิธีสวดบังสุกุลในวันชิงเปรตหรือ วันบุญศาสตร์เดือนสิบของทางภาคใต้เขา
นี่ก็จะมีการจัดทำพิธียกมือกราบไห้กันแบบนี้ใช่ไหม
และเมื่อทำพิธีลาเส้นไหว้เครื่องของอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาจะมีช่วงที่จะให้คนที่เขามาร่วมทำพิธีเนี่ยชิงของกันนี่
สาวเอา สักพักหยิบมาดึงมา ตายไม่ได้ดึงของ ใช่ จ้า ดึงดึงมือเพื่อน บางคนดึงแหวน
ไม่เอาสิอันนั้นมันมิจฉาชีพแล้วอย่าดึงแหวน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่วัดใหม่ท่าสายอำเภอพรมครี
จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมฮะ
งานนี้ทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะฮะให้แก่บรรพบรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
มันเป็นงานแห่งความเชื่อเนาะทุกปีเขาก็จะจัดขึ้นหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ
ขอขอบคุณภาพนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวให้ดูวุ่นวายจังเลย

สำหรับช่วงที่มีเทศกาลบุญสัตว์เดือนสิบที่เขามีประเพณีชิงเปรตกันแบบนี้